จังหวะที่เจ้าหน้าที่เข้าไประงับเหตุวัยรุ่นปลาระเบิดปิงปอง

ไปถูกทหารนะครับถูกสะเก็ดระเบิด
เสียชีวิตหนึ่งนายนะฮะ

ตำรวจสพภูสิงห์รับแจ้งบอกว่ามีกลุ่มวัยรุ่นยกพวกตีกัน
ตรงนี้คือเขื่อนห้วยติ๊กชูครับ
ที่อำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกด
พอไปถึงที่เกิดเหตุกลุ่มผู้ก่อเหตุเพียบเลยครับ

เจ้าหน้าที่นะครับก็นำกำลังไประงับเหตุ

กลุ่มผู้ก่อเหตุนะครับเข้ามาล้อมรถของเจ้าหน้าที่
ปรากฏว่ามีผู้ชายคนหนึ่งรูปร่างท้วม
คว่างระเบิดปิงปองใส่กลุ่มเจ้าหน้าที่

เอกสินสมุทรสิวระครครับ
เป็นทหารสังกัดหน่วยเฉพาะกิจที่สามกองกำลังสุรนารี
ท่านได้รับบาดเจ็บนะครับแล้วก็เสียชีวิตที่โรงพยาบาลภูสิงห์ครับ

นี่ นี่ฮะปลาลงไปแล้วคุณผู้ชมดูทันไหมได้ยินไหม
กลุ่มผู้ก่อเหตุนะครับแม่เจ้าหน้าที่เนี่ยจับกลุ่มได้สิบสี่คน
เป็นผู้ใหญ่เจ็ดคนและวัยรุ่นเจ็ดคน
เป็นคนบ้านโอทาลันอยู่บัวเชษสุรินครับ
มีของกลางด้วยมีอะไรบ้างมีดสปาต้าเหล็กแหลม
ระเบิดปิงปองสามลูกเครื่องกระสุนนะครับ
แล้วก็ อีก จำนวนนึงตกอยู่ในที่เกิดเหตุ
พนักงานสอบสวนแจ้งข้อกล่าวหาร่วมกันฆ่าเจ้าพนักงาน
ขณะปฏิบัติหน้าที่ร่วมกันพยายามฆ่าเจ้าพนักงาน
ขณะปฏิบัติหน้าที่มีเครื่องกระสุนปืนวัตถุระเบิด
ไว้ในความครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต
ซึ่งผู้ต้องหาทุกคนปฏิเสธนะครับ
ปฏิเสธแต่โอ้โหคลิปนะฮะทั้งเสียงทั้งภาพเพียบเลย
ช่วงเช้าที่ผ่านมานางสุธิดาโพคา
เป็นแม่ของผู้ชายอายุยี่สิบหนึ่งในผู้ต้องหาที่ถูกจับนะครับ
ไปกับญาติญาติที่สพภูสิงห์
ติดต่อเรื่องคดีความแล้วเล่าบอกว่า
ช่วงนี้มันช่วงพักหน้ายางใช่ไหม

ลูกชายก็ขอออกไปเที่ยวกับเพื่อนที่เขื่อน

กระทั่งมีวัยรุ่นต่างหมู่บ้านมาหาเรื่องครับ
ตำรวจก็ไประงับเหตุแล้วก็แยกย้ายกันกลับ
โดยมีตำรวจขับรถตามหลังมา
มันเป็นช่วงเดียวกับที่ทหารเนี่ย

จึงมาขวางทางข้างหน้านะครับ

เหตุการณ์มันเป็นยังไงคุณแม่เล่าต่อหน่อยฮะ

ทีนี้ระงับระงับเหตุแล้ว

เด็กกลุ่มนี้คือลูกก็พากันขึ้นจะกลับแล้ว

ในเมื่อถึงที่จนมุมอะก็โดนตีโดนอะไร
โดนลูกชายหนูโดนกระทืบ ทั้งตีทั้งกระทืบ อันนี้เป็นพวกเอ่อเป็นพวกเอ่อกลุ่มวัยรุ่นด้วยกันหรือว่า เจ้าหน้าที่อ่า เจ้าหน้าที่ค่ะ จ้ะเจ้าหน้าที่ โดนตีทั้งตีทั้งกระทืบ อืม
คือคุณแม่เนี่ยนะครับท่านไม่เชื่อว่าทหารที่ตายหนึ่งนายเนี่ย
จะตายจากระเบิดปิงปองทำไมล่ะคุณแม่
คือคุณแม่บอกว่าศพไม่เห็นมีร่องรอยบาดแผลเลย
ก็อยากจะขอผลชนะสูตรนะครับ
ว่าทหารนายนั้นเสียชีวิตเพราะโรคประจำตัวหรือเปล่า
เพื่อจะขอความเป็นธรรมให้กับลูกชายด้วย
เดี๋ยวต้องดูความคืบหน้าของคดีต่อไปครับ